ดูการแสดงความรักของน้องแมวและธาตุแมวกันหน่อย
บอกว่ารักกันปลาจะกลืนกลิ่นเลยทีเดียว

อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัว
เออหรือไม่ก็สิงร่างเข้าไปได้นี่ก็ทำแล้วนะ

มันไถมันคอเคลียร์มันแบบเมามันมันแหละ
มันจะรักอะไรขนาดนั้นคิดถึงอะไรขนาดนั้น
นโอ้ย เหมือนแมวที่บ้านผมเลยชอบมาคอเคลียร์ตรงเท้าผมอะ แล้วตอนที่ผมถอดรองเท้าด้วยนะ
โหมันก็มา มาคลอเคลียร์
ใช่มันคอเคลียร์สักพักมันหลับ
แสดงว่ามันรักมาก ทำไมอะ มันไม่ได้หลับ มันตาย

ไม่ก็สลบมีอยู่สองอย่างคุณจับชีพจรแมวยังตอนนั้นอะ
ไม่รู้เลยนะ เห็นมันหลับไปวันหนึ่งได้มั้ง ตอนนี้มันตื่นยัง
อันนั้นตายแล้วหลับไปวันหนึ่งอะ
โอ๊ยถ้าถอดรองเท้าอย่าเพิ่งเล่นกับแมวล้างเท้าก่อนนะ
เพิ่งรู้ตัวนะเนี่ย สงสารแมว
แล้วตอนนี้ไม่ต้องถอดนะอย่ามาถอดแถวนี้นะฉันไม่อยากเป็นเหมือนแมวคุณ